ปฏิบัติภารกิจรถปลดทุกข์

ฉันแทบจะพูดไม่ออกเลยทีเดียว นะ

ถ้าวัดกันที่อุณหภูมิต่ำสุดสดตอนนี้เลย
กดดูได้เลย สิบ สาม องศาเซลเซียส ค่ะ

เพราะว่าตอนนี้ก็มีฝนปล่อยลงมาด้วย

เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา สามสิบห้าจุดแปด องศาเซลเซียส

ยี่สิบสองยี่สิบสาม องศาเท่านั้น
และวันนี้คาดการณ์ว่าอุณหภูมิสูงสุด
อยู่ที่ สิบเจ็ด องศาเซลเซียสเท่านั้น
รวมถึงวันพรุ่งนี้จะหนาวขึ้น
เพราะอะไรเพราะว่ายังคงมีฝน
ตอนเช้ายังเป็นฝนโปรยปลายช่วงสาย
เป็นฝนตกหนักหน่อย นะครับอุณหภูมินี้ก็ประมาณถ้าต่ำสุดพรุ่งนี้นะเก้าองศาเซลเซียสในถูกต้องค่ะ

หนาวลงไปอีกแล้วถ้าหากอยู่บนยอดดอย

แล้วก็มีโอกาสเกิดน้ำค้างแข็งด้วยนะคะ
ใช่ครับถ้าบนยอดดอยประมาณ
องศาเซลเซียสถือว่าหนาวจัดนะ

เราไปดูบรรยากาศแบบโดยรอบของพวกเรากันไหมคุณสุภา ใช่
ค่ะเพราะตอนนี้เราอยู่ที่สวนพฤกษชาติ
อำเภอแม่เมาะจังหวัดลำปางนะคะ
ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ขณะนี้คือบรรยากาศสดๆเลย
เพราะว่าเมื่อเวลาหกนาฬิกาห้าสิบห้านาที
พระอาทิตย์ขึ้น ที่แม่เมาะ ลำปาง่ นะคะ ขึ้น ใช นะฮะ
ก็ตามเวลาการคาดการณ์ของกรมอุตุนิยมวิทยา
พระอาทิตย์ขึ้นตอนหกนาฬิกาห้าสิบห้านาที
ที่บอกอุณหภูมิจะลดลงไป หกถึงสิบ องศาเซลเซียสในภาคเหนือ
จริงนะฮะ ถูกต้องค่ะแล้วก็สิ่งที่เราจะต้องติดตาม
ก็คือเรื่องของการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศ
และที่เห็นอยู่นี้นะคะก็คือบรรยากาศของเหมืองแม่เมาะก็คือ
เหมืองแร่ลิกไนท์ที่มีความลึกถึงสี่ร้อยเมตรค่ะ
มองแบบนี้ก็อาจจะไม่ได้เห็นภาพมากนัก
แต่ถ้าหากว่ามาดูจริงจะเห็นถึงความยิ่งใหญ่มากเลยนะคะ
ใช่นะครับเพราะวันนี้นะฮะรายการรถปลดทุกข์ของเราในช่วงเย็นด้วยนะครับ
แล้วก็ในการเช้าข่าวชัดโซเชียลก็มีการรายงานสภาพอากาศไปแล้ว
แต่ว่าที่เห็นบรรยากาศของเหมืองแม่เมาะเพราะว่า
ในช่วงเย็นนะครับเราจะมีการจัดรายการสดด้วยรถปลดทุกข์
เพราะว่าเรามาที่โรงไฟฟ้าแม่เมาะนะครับมาดูเรื่องของ โรงไฟฟ้ากับประชาชน
ว่ามีความเข้าใจกันอย่างไรและที่สำคัญที่โรงไฟฟ้าแม่เมาะแห่งนี้

มากมาย เลย นะคะ ซึ่งแต่ละพื้นที่นั้นก็ยังคงอนุรักษ์ธรรมชาติเอาไว้เออครับ
อย่างที่แรกอยากจะให้คุณผู้ชมได้ชมกันก่อนนะคะก็คือเรื่องของสวนเกษตรนั่นเอง
ที่นี่นะคะปลูกผักแบบเกษตรอินทรีย์ไม่ใช้สารเคมีมีมากมายหลายชนิดนะคะ
ทั้งคณะนี่ผักใบใหญ่เลยนะคะเขียวขจีเลย
แล้วก็ยังมีกวางตุ้งมีผักสวนครัวนานาชนิด
เห็นแล้วแหมคนรักผักรักสุขภาพนี่อดใจไม่ไหวเลยนะคะ
และที่สำคัญยังมีนี่ครับธนาคารไข่นะครับเป็นการร่วมมือกันระหว่างกฟผกับชุมชน
ที่จะเป็นการสร้างกลุ่มเศรษฐกิจพอเพียงนั่นเองนะครับ
ไม่รู้ว่าอากาศหนาวเย็นแบบนี้ไก่จะออกไข่ดีไหมฮะ
เย็นอากาศหนาวแบบนี้ที่นี่มี
โฮมสเตย์ด้วยนะครับนั่นก็คือโฮมสเตย์บ้านเมาะหลวง
อำเภอแม่เมาะนั่นเองครับ ค่ะไว้เปิดคอยรับนักท่องเที่ยวนะคะ
ใครที่ต้องการจะมาสัมผัสวิถีชีวิตแบบกันเองแบบชาวบ้าน
มาทานอาหารพื้นเมืองก็มีและที่สำคัญ อะไรครับ
ค่าบริการค่ะเพียงแค่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทต่อคนเท่านั้น
แล้วดูบรรยากาศภายในสิคะเหมือนมาเที่ยวบ้านเพื่อน
แต่ว่าถ้าจะมาเที่ยวช่วงนี้นะครับเตรียมเสื้อหนาวกันมาหน่อย
เครื่องนุ่งห่มกันหนาวถ้าไม่เผื่อตัวเองไว้
เพื่อคนอื่นไว้ด้วยก็ดี นะครับนะครับเพราะว่าที่นี่ยังมีประชาชนที่อยู่ในพื้นที่สูงค่ะ
ที่ต้องการเครื่องนุ่งห่มกันหนาวอีกนะครับดังนั้นถ้าคุณมีหลายชิ้น
คุณมีหลายตัวเอามาเผื่อพี่น้องที่นี่กันบ้างนะครับ
นี่ความสวยงามที่นี่ครับที่เรายืนอยู่ด้วยและตอนนี้เป็นบรรยากาศที่เมื่อวานเราถ่ายทำกันนะฮะ
ก็คือสวนพฤกษชาติแม่เมาะลำปางมีนักท่องเที่ยวเดินทางหลั่งไหลกันมาอย่างต่อเนื่อง
มากันเป็นครอบครัวบ้างมากันเป็นคู่รักบ้างมาพักผ่อนทานอาหารออกกำลังกายเรียกว่า
ใช้พื้นที่เหล่านี้เป็นแหล่งพักผ่อนหย่อนใจของครอบครัวเป็นอย่างดี
ยิ่งอากาศหนาวแบบนี้โอ้โหเธอจะบอกว่าโรแมนติกก็ได้ด้วย นะคะเออ
และกิจกรรมที่ถือว่าเป็นไฮไลท์ของที่นี่ก็คือนี่เลยค่ะครับลานลื่นไถลเหรอฮะ
เดอร์สไลเดอร์บอกว่าภูมิปัญญานะคะนี่ก็ใช้ยางรถยนต์ในโอ้โห
ตีรังกากันเลยเด็กน่ารักทีเดียวซึ่งใครที่มาที่นี่ก็จะมีโอกาส
แห่งการท่องเที่ยวนะครับแล้วก็นี่เป็นบรรยากาศสดนะครับ
มีหมอกบางในตอนเช้านะครับแล้วก็ถ้าคุณมองไปบนท้องฟ้า
เหนือจังหวัดลำปางนี้นะครับก็คงยังมีเมฆอยู่เพราะว่า
วันนี้วันพรุ่งนี้มีการคาดการณ์นะครับว่ายังคงมีฝนตกอยู่ในพื้นที่ของจังหวัดลำปาง
แต่จากนั้นถ้ากลางสัปดาห์ไปคุณพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์มาท่องเที่ยวกันได้เลยนะครับค่ะ
เพราะว่าจะมีเมฆบางส่วนเท่านั้นเองพระอาทิตย์แล้วก็อากาศแจ่มใสนะครับ
โดยเฉพาะในช่วงวันหยุดเสาร์อาทิตย์หน้าอากาศแจ่มใสแน่นอน

ถูกต้องค่ะ สูงสุดจะอยู่ที่ สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสอง องศาเซลเซียส แล้วก็อาจจะสบายขึ้นสำหรับผู้ที่ ต้องการมาพักผ่อนที่นี่นะคะ ครับ อืม
ครับแต่ถ้าอุณหภูมิต่ำสุดในช่วงสัปดาห์นี้ก็ยังอยู่ที่ประมาณ สิบสี่ถึงสิบห้า องศาเซลเซียส
ขอย้ำว่าในพื้นที่ราบพื้นที่ปกตินะฮะไม่ใช่บนดอยนะครับถ้าบนดอยเนี่ยหนาวจัดจริงๆหกองศาเซลเซียสโดยประมาณ
เขาบอก สองถึงหก องศาเซลเซียสด้วยซ้ำ
โอ้โห ถือว่าเย็นจัดถือว่าหนาวจัดทีเดียวนะคะนะฮะ
นี่ก็เป็นบรรยากาศล่าสุดที่อำเภอแม่เมาะจังหวัดลำปางค่ะ
สำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะคะที่ต้องการจะติดตามบรรยากาศที่แม่เมาะ
ก็สามารถติดตามเราสองคนพร้อมทั้งบรรยากาศได้ในรายการรถปลดทุกข์นะคะ
ใช่ครับรถปลดทุกข์มาพร้อมกับพูดคุยกับกฟผและชุมชน
กับการสร้างความเข้าใจกันระหว่างชุมชนอยู่ใกล้โรงไฟฟ้านั่นเอง
เอาละครับตอนนี้ค่อนข้างจะหนาวขึ้นเรื่อย

อยากให้แหมผู้ประกาศทั้ง สี่ห้า ท่านนะครับที่อยู่ในไทยรัฐทีวีของเรานะครับ

ถ้าอยากมาท่องเที่ยวที่เมืองลำปางเมืองรถไม้แห่งนี้ก็สามารถมาท่องเที่ยวได้นะครับ
อย่าลืมมาที่โรงไฟฟ้าแม่เมาะด้วยสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญหลายที่เหลือเกินนะครับ
เอาละครับช่วงนี้ส่งต่อความหนาวกลับไปเลยนะฮะ